ข่าวแบบนี้เราพยายามจะเอามานำเสนอทุกวัน

มันต้องปรับตัวปรับตัวแบบผสมผสานด้วย
นี่แหละฮะคือเจ้าของร้านกาแฟแน่นอนครับ
คนไม่เดินทางก็ไม่ค่อยได้กินกาแฟเจอโควิดเข้าไป
ทำยังไงดีล่ะคนไม่ซื้อกาแฟทำพิซซ่ามาเพิ่ม
มาเป็นเมนูเพิ่มตอนนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
ขายดีทั้งพิซซ่าขายดีทั้งกาแฟเลยแหละ
ที่ร้านต้นน้ำคาเฟ่ริมถนนสายสองสองเจ็ดห้าตะบนท่าโรง
อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ
ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เหมือนกับร้านอื่นๆนะครับ
โดยนางธนิดาไทยสมัครเจ้าของร้านวัยสี่สิบสองปี
เล่าบอกว่าเปิดร้านกาแฟมานานเพราะใจรักก็ขายมาเรื่อยนั่นแหละนะครับ
พอมาเจอโควิดสิบเก้าลูกค้าเนี่ยนะฮะคือซบเซารายได้หดหาย
ยอดขายได้ไม่ถึงวันละสิบแก้วเครียดครับเครียดแต่เธอไม่ท้อ
ในเมื่อขายกาแฟอย่างเดียวไม่ถึงใจลูกค้าใช่ไหมฉันเพิ่มเมนูนะครับ
เพิ่มเลยเมนูพิซซ่าเป็นเมนูเด็ดซะด้วย ก็ดีเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า
คือปุ้ยก๊อฟคุณผู้ชมฮะกินพิซซ่าแล้วทำไง
โอ้โหนี่แหละเข้าทางพี่ธนิดาเขาเลย
คือพี่เขาเล่าบอกว่าเริ่มต้นทำพิซซ่ากินเองก่อน
ลองผิดลองถูกไปจนรสชาติมันลงตัวและคราวนี้นะ
ก็ทำพิซซ่าแป้งนุ่มเครื่องแน่นฮาวาเฮียน
ซีฟู้ดค็อกเทลกุ้งแฮมเบคอนไส้กรอก
แล้วก็มีผักโขมด้วย โอ้โห
ขนาด ราคานะสี่ชิ้น เจ็ดสิบเก้าบาท

ถ้าถาดหกชิ้นราคา๑สี่สิบเก้าบาทนะครับ
แล้วก็มีบริการส่งฟรีในบริเวณใกล้เคียงด้วย

เห็นไหมจะไม่ล้างปากได้ยังไงเดี๋ยวกลืนน้ำลายแป๊บ
เอสเปรสโซเย็น คาปูชิโน่เย็น ครับ

ม็อกค่าเย็นลาเต้เย็นมีโกโก้มีน้ำผลไม้มีนมสดด้วย
เมนูนมสดโกโก้น้ำผลไม้เนี่ยสามสิบห้า
แต่ถ้าอเมริกาโน่เนี่ยนะสี่สิบบาท

ปัจจุบันรายได้มาบอกแล้วไง
วันละสองสามพันนะครับน่าพอใจ
เพราะว่าอย่างที่บอกครับกินพิซซ่ากินอาหารเหล่านี้

ฮาไวเอียนหนึ่งถาดนะฮะแล้วก็มอคค่าเย็นสักสามแก้ว
มีอเมริกาโน่ใช่ไหมชอบไม่ใส่น้ำตาล
แล้วน้องช่างภาพที่อยู่หลังกล้องเมื่อกี้เขามองก๊อฟทำไม
เขาบอกว่าสั่งเลยไหมพี่ เดี๋ยวผมสั่งให้

ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยผมบอกเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน